มีสาวแซ่บโอ้โหเป็นดาราสุดฮอตยอดฮิต
ประกาศเลื่อนงานมั่นงานแต่งฟ้าแลบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องราวเขาบอกว่าโอ้โหแซ่บจริงค่ะ
เอาแล้วค่ะดาราสาวสุดแซ่บนะคะ
เลื่อนงานแต่งแฟนไฮโซไม่มีกำหนดค่ะ

เรื่องก็มีอยู่ว่าคู่นี้เขาสวมแหวนของแต่งกันแบบเงียบเมื่อปลายปีที่แล้วคุณผู้ชม
ผู้ชายเป็นไฮโซรวยมาก
ส่วนฝ่ายหญิงก็เป็นดาราที่ชีวิตดีดีในวงการแบบเลิศเลอธุรกิจอะไรอุ้ยปังไปหมดค่ะ
ฝ่ายชายเนี่ยเป็นสายเปย์ทุ่มเทให้ทุกอย่างค่ะ

เพราะก่อนหน้านี้เขาให้ข่าวแล้วว่าจะแต่งงแต่งงานคุณผู้ชม

แบบไม่มีกำหนดค่ะคุณผู้ชม

บอกยังไม่เลิกนะคะว่าเป็นใครกันนะคะ
ก็ล่าสุดนะคะก็มีคอมเมนต์ต่างๆมากมาย ค่ะ
ที่เขาเดามานะคะไม่รู้ชัวร์จริงหรือเปล่าค่ะ
เขาบอกว่าเป็นดาราสาวหุ่นแซ่บคุณไอซ์อภิษดา
จมูกโด่งกับหวานใจไฮโซคุณนนทนนท์นะคะ

ซึ่งเราก็แบบสงสัยมากไปสอบถามมาแล้วนะคะ
ถ้าเลื่อนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะฝ่ายชายปีชง
ด้วยความว่าข่าวเนี่ยเรื่องเลิกเรื่องอะไรอย่างนี้

แล้วมาคราวนี้ข่าวเลื่อนงานแต่งอีก
เออนะคะซึ่งนะคะก็สอบถามมาแล้วล่ะนะว่ายังไม่เลิกกันนะคะ
แต่ว่าน่าจะเลื่อนคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดยังส่งดอกไม้ให้กันอยู่เลย
วันก่อนเห็นอยู่ วันที่สิบหกมกรานะคะ
ก็นี่เห็นไหมแหวนโอ้โหเม็ดใหญ่มาก

ก็เอาใจช่วยด้วยละกันแต่จะใช่ไม่ใช่หรือเปล่า
รอไอซ์มาเคลียร์กันอีกทีละกันนะคะ